ช่วงนี้ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงมีคำเตือนอยู่
ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็การเฝ้าระวังน้ำในเขื่อนต่างด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐ
ก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์
ไปดูที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศของการเป็นอยู่ของประชาชนนั้น

เนื่องจากว่าการระบายน้ำนั้นลดลงมาต่อเนื่อง

ติดตามกับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
รายงานสดจากตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองค่ะ

ปริมาณน้ำแม่น้ำเจ้าพญาริมชุมชนบ้านลาวนะครับ

ปริมาณน้ำที่ผมมารายงานสดเมื่อคืนนะครับ

ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญานะครับ

ปริมาณน้ำที่เข้าท่วมชุมชนบ้านลาว
ตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
คงที่อยู่ที่ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับ
ทำให้เช้าวันนี้ชาวบ้านในชุมชนเริ่มคลายกังวลแล้ว

ที่มีการคาดการณ์ว่าหากมีน้ำเหลือไหลลงมาเพิ่มอีก
จึงได้เตรียมความพร้อมยกของขึ้นที่สูงไว้ก่อน
ชุมชนตำบลเทวราชนะครับอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนี้

ที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำนะครับ

หนีไม่พ้นที่น้ำเอ่อเข้าท่วมเป็นประจำทุกปี

และจากการสอบถามนายคมเพชรทรัพย์สินนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทวราชอำเภอชายโย

ภาพรวมในอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง

บ้านเรือนนอกเขตคันกั้นน้ำครับ

ส่วนบ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่คันกั้นน้ำนะครับ
แต่เพื่อรอรับปริมาณน้ำที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น

องค์การบริหารส่วนตำบลเทวราชนะครับจึงได้สั่งเจ้าที่เร่งซ่อมแซม
ซ่อมแซมพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดสี่จุดนะครับพร้อมแจ้งให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเทวราช
ได้ทำหนังสือแจ้งให้กับทางกำนันและผู้ใหญ่บ้านช่วยกันเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ
และนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าทางเขื่อนเจ้าพระยายังคงระบายน้ำอยู่ที่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะว่าไม่มีน้ำเหนือลงมาเพิ่มเติมครับ
และทางเขื่อนก็มีการลดการระบายน้ำลงอย่างต่อเนื่องด้วยครับพยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองครับ